มาดูกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อยู่นะฮะ
เราก็ติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ

ทางจังหวัดเขามีการจัดงาน
เพื่อเป็นการรวมใจของชาวบ้านกกอก
ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่เราติดตามข่าวกันอยู่

ที่เกิดเหตุกรณีน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็ถ้าเราเป็นคนนอกเราก็อาจจะมองเข้าไป
ในบ้านกอกว่ามีความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
ต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันแล้วหรือเปล่า
แต่เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีเขาก็มีการดำนา

ใช่ค่ะคือทุกคนก็จะมาร่วมดำนาด้วยกัน
เป็นการสมัครสมานสามัคคีกันเป็นกาวใจในการเชื่อมถึงกัน
นี่เราก็รอดูไงว่าพ่อแม่น้องชมพู่ลุงพลป้าแตน

ลุงพลป้าแตนมาแต่ว่าแม่น้องชมพู่ไม่มานะครับ
ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่า
อยากให้แม่ชมพู่เข้ามาด้วยแต่เขาไม่มา
สื่อก็ถามยังรักยังห่วงใยกันอยู่หรือเปล่า
อยากกลับไปเป็นพี่น้องครอบครัวกันไหม
ลุงพลน้ำตาไหลฮะพยักหน้าหงึกเลยนะครับ
แตนเองนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
อยากให้น้องเนี่ยน้องก็คือแม่ชมพู่เนี่ยนะ
ทำอะไรนึกถึงครอบครัวอยากให้น้องนึกถึงความรักที่มีต่อกันของครอบครัวเรานะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะกิจกรรมในการลงแขกดำนา
เพื่อสร้างความปรองดองสมาณฉัน
อันนี้เป็นชื่อโครงการเป็นชื่อกิจกรรมเลยนะคุณ
เป็นโครงการของพ่อเมืองจังหวัดมุกดาหารเลย
เชื่อมโยงเชื่อมใจชาวบ้านให้มา
ร่วมแรงร่วมใจรักและสามัคคีกัน
การจังหวัดมุกดาหารท่านรองบุญช่วยน้อยสันเทียเนี่ย
ไปเป็นประธานแต่ว่าคนที่ถูกจ่อไมค์สัมภาษณ์
อาจจะมากกว่าท่านรองผู้ว่าก็คือลุงพลนี่แหละฮะ
เพราะลุงพลเนี่ยนะครับเขาได้เดินทางไปร่วมดำนากันด้วยนะครับ
ซึ่งลุงพลก็คือนายชัยพลวิพานะฮะ
มาร่วมลงแขกดำนาและมีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ
ช่วงที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าอยากให้แม่ชมพู่และน้องเขามาด้วย
แต่เขาไม่มาถ้ามาแล้วดำนาอยู่กันคนละมุมก็ได้
ถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผมทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกันนะครับ
แล้วก็เมื่อถามว่าจะสามารถกลับมาเป็นพี่น้อง
เป็นครอบครัวได้เหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
เท่านั้นแหละครับลุงพลน้ำตาคลอเลยนะ
น้ำตาคลอเลยไหลออกมาเลยพร้อมกับพยักหน้า
เมื่อถามต่อเข้าไปบอกว่าเป็นไปได้ที่จะคุยกันไหม
ลุงพลบอกนี่ฮะก็ถ้ามันผ่านพ้นไป
ก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจต่อไป
นี่น้ำตาไหลจมูกแดงเลยฟังเสียงลุงพลหน่อยฮะ

เขาไม่ได้มาครับเขาไม่ได้มาลุงจะดำไหม

ก็อยากให้มาครับอยู่คนละมุมก็ได้ถ้าไม่อยากอยู่ใกล้ผม

ห่วงแม่ชมพู่หรือห่วงทั้งบ้าน

ยังเป็นห่วงยังรักกันพี่น้องเหมือนเดิม
ก็ถ้ามันผ่านผลไปก็ มันก็ต้องใช้เวลานะ นะฮะ
ลุงพลบอกอีกนะครับว่าส่วนที่ตากับยายจะนัดให้มาพูดคุยกัน

ลุงพลยืนยันว่าตัวลุงเองไม่ได้ร้อนนะครับ
ลุงก็อยากจะคุยตั้งนานแล้วแต่แม่น้องชมพู่เขาไม่พร้อม

และเมื่อถามว่าหากสุดท้ายความผิดมาตกที่ลุงพลจะทำยังไง
ลุงพลแบบว่าบอกว่าถ้าแบบนั้นตำรวจคงทำไม่ถูกแล้วล่ะ
ส่วนที่ลุงพลจะไปบวชเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ก็ยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าถ้าทุกอย่างไม่ตกมาที่ลุง
ลุงก็จะบวชนะครับก็ต้องไปหาวันด้วยนะครับ
ไม่คิดจะหนีไปจากหมู่บ้านกกอกอีกแล้ว
เพราะว่ายิ่งหนีก็ยิ่งน่าสงสัยนะครับ
ส่วนป้าแตนเองนะครับป้าแตนก็เป็นภรรยาของลุงพลนะ
แล้วก็เป็นพี่สาวของนางสาวิตีแม่ของน้องชมพู่
เป็นพี่สาวในสายเลือดเลยนะพี่แท้กันนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าอยากให้น้องสาวมาดำนาด้วยกัน
สำหรับป้าแตนแล้วดำนาใกล้กันเลย

ไม่ต้องอยู่คนละมุมก็ได้เพราะเราเป็นพี่น้องกัน
ยังคิดถึงน้องสาวเสมอเป็นห่วง
ช่วงหลังแทบไม่ได้คุยกันเลย
บางทีคุยไปก็เหมือนถามคำตอบคำนะ
เหมือนแม่ชมพู่เขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยนะครับ
จริงป้าแตนก็อยากพูดคุยกันนะอยากจะบอกอะไร
ก็ได้แต่บอกผ่านยายขนาดไปคำชโนธได้พระมาคุณ
ได้พระมาป้าแตนก็เอาพระมาฝากน้องสององค์
แต่ก็ต้องฝากแม่ไปแม่ก็คือยายน้องชมพู่นะ
ไปนะครับเพื่อให้พระองค์นั้นคุ้มครองน้องให้มีสติ
ซึ่งตนก็ยังรักแม่น้องชมพู่เหมือนเดิม
เพราะถือว่าเป็นน้องสาวนะครับ
ฝากถึงน้องสาวผ่านสื่อซะเลยนะครับ
บอกว่าทำอะไรให้มีสติทำอะไรให้นึกถึงครอบครัว
ส่วนเรื่องจะมานั่งคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตานั้นก็เป็นไปได้
ถ้าแม่น้องชมพู่พร้อมคุยยายจะรู้เสมอว่า
ป้าแตนเองก็พร้อมจะคุยกับน้อง
แต่ว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ
ถ้าคุยกันนะก็คือถามคำตอบคำ
ตัวป้าแตนบอกว่าอยากให้น้องก็คือสาวิตรีเนี่ยนะ
นึกถึงความรักที่มีต่อกันและความสามัคคีเหมือนแต่ก่อนนะครับ
นี่นะฮะก็เป็นสิ่งที่ทางทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแตนเนี่ย พูดนะครับ

จริงเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด
กรกฎาคมนี้ทางจังหวัดเขาก็เลยจัดขึ้น
ผู้ว่าก็แจกเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวบ้านด้วยรวมถึงชาวบ้านพื้นที่อื่นด้วย
แต่มันก็อาจจะเป็นแบบเวทีหนึ่ง
ในการที่ทำให้ทั้งลุงพลทั้งแม่น้องชมพู่มาเจอกัน

ไม่ได้มานี่คือนักข่าวก็ไปรอทำข่าว
คิดว่าจะได้เก็บภาพที่แม่น้องชมพู่เนี่ยได้มาเจอป้าแตนลุงพล
แต่จริงนะแม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ไปดำนาเหมือนกัน
คือไปดำนาแต่ว่าที่นาตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่นาของยาย
ก็คือยายสมควรกับตาชาญพ่อแม่ของคุณแม่นั่นเอง
คือเอาง่ายเมื่อวานไม่ได้มาเจอกัน
แล้วก็มีนักข่าวก็ไปถามแม่น้องชมพู่ด้วย
ทำไมไม่ไปดำนาจะได้ไปเจอลุงพลป้าแตน
แม่น้องชมพู่เขาบอกบอกว่าอ้าวก็เนี่ยที่นาของยายสมควรตาชาญเนี่ย
คือไม่ได้มีใครมาช่วยแม่เป็นลูกแม่ก็ต้องมาช่วยสิ
เป็นที่นาของเราเองเราก็ดำตรงนี้ก่อนฮะ
สรุปว่าดำกันอยู่คนละที่
ใช่ไม่ได้เจอหน้ากันนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้มันก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับประเด็นที่ว่า
หลังจากที่ผลชนะสูตรออกมาแล้วก็บอกว่าน้องชมพู่เนี่ย
อาจจะไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเอง
ประเด็นนี้เอาจริงนักข่าวของเราเนี่ยก็มีไปถามคนในชุมชน
แล้วก็ว่าเอ๊ะคิดเห็นยังไงคนในชุมชนเนี่ยจะบอกไปในแนวทางเดียวกันว่า
มันไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้ที่น้องชมพู่จะขึ้นไปเสียชีวิตเอง

คนนี้เนี่ยเขาเคยลงพื้นที่เคยเดินขึ้นภูเหล็กไฟ
คือหมอปลานั่นเองค่ะไปถามหมอปลาอีกรอบนึง
ว่าเนี่ยตอนที่ผลชนสูตรออกมาเนี่ยนะคะแล้วผลออกมาบอกว่าน้องชมพู่
ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายจนทำให้ตาย
แล้วมันมีข้อสันนิษฐานด้วยว่าน้องเนี่ยอาจจะเดินขึ้นเขาแล้วไปเสียชีวิตเอง
เรื่องนี้หมอปลาในฐานะที่หมอปลาก็เคยลงพื้นที่
รู้สึกวันนั้นตอนนั้นที่ลงไป สิบเก้า มิถุนายนนะคุณผู้ชม
ถามหมอปลาหมอปลาคิดเห็นยังไง
หมอปลาคราวนี้ฟันทงเลยค่ะบอกว่าไม่มีทาง
ที่น้องชมพู่เนี่ยจะเดินขึ้นไปบนเขาเองได้
ไม่ใช่แค่น้องชมพู่อย่างเดียวเด็กคนไหนก็ตาม
ต่อให้โตกว่าน้องชมพู่เนี่ยก็ไม่มีทางหรอกที่จะเดินขึ้นเขาไปลำพัง
เพราะว่าวันนั้นคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นภาพ
เมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่หมอปลาเนี่ยไปกับคุณตินักข่าวของเรา
ก็พอเดินขึ้นเนี่ยนะคือไม่รู้ว่าใครเหนื่อยกว่าใครเลย
ทั้งคุณติทั้งหมอปลาก็หอบแฮกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณติก็เลยถามหมอปลาหมอปลาเดินขึ้นมาเนี่ย
มีอาการแบบจะผอืดผอมมีอาการหาวจะอ้วกอะไรไหม
เหมือนกับสัมผัสถึงวิญญาณของน้องหรือเปล่า
ซึ่งหมอปลาบอกว่าสัมผัสวิญญาณของน้องไม่ได้
แล้วก็บอกกับคุณติบอกว่ามั่นใจนะ
ว่าน้องไม่ได้ถูกทำร้ายตรงนี้แน่

คนที่สรุปว่าน้องเดินขึ้นมาตายบนภูเหล็กไฟเองเนี่ย
อยากให้คนที่เขาสรุปนั้นมาลองลงพื้นที่ด้วยตัวเองก่อน
แล้วจะรู้เลยว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ว่าวิเคราะห์ว่าเด็กอาจจะเดินขึ้นไปตาย
อยากให้คนที่สรุป เดินขึ้นเอง
แล้วคุณจะรู้เลยว่า เด็กไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนนั้นได้

ใช่ค่ะนี่คือขนาดหมอปลาคุณตินักข่าวของเราผู้ชายนะ
รูปร่างกำยำนะขึ้นไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้มันก็มีประเด็นไงเรื่องที่บอกว่าผมน้องชมพู่
ที่ถูกตัดไปสามสิบหกเส้นอะไรเนี่ยเราก็เลยไปถามหมอปลา
ว่าหมอปลากระแสข่าวนี้ที่บอกคนร้ายตัดผมน้องชมพู่ไปเนี่ย
คือยังไงหมอปลาบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นการเบี่ยงประเด็นเลย
โยงไปสู่เรื่องศัยศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
น้องชมพู่สามขวบเด็กสามขวบบริสุทธิ์
ตัดไปเลยเรื่องศัยศาสตร์
แล้วสุดท้ายค่ะนักข่าวของเราก็ไปถามหมอปลาคำเดิมเลยว่า
หมอปลาหมอปลายังยืนยันคำเดิมอยู่ไหม
ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์เป็นผู้บริสุทธิ์
หมอปลาบอกว่าอ้าวแน่นอนยังยืนยันเหมือนเดิม
ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์และหมอปลาจะขอยืนข้างลุงพล
ไม่ว่ากระแสสังคมจะเป็นยังไงก็ตาม

หมอปลาก็พร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือลุงพลแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่นะฮะ
เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าตำรวจจะพักคดีก่อน
เพราะว่าพักคดีมันหมายถึงอะไร
และจะมีการสอบสวนต่อหรือไม่
เรื่องนี้แม่น้องชมพู่ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกัน
กรณีที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะพักคดีนะครับ
และทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับท่านนี้ฮะ
อธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะครับ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม

จากการรายงานผลการชนะสูตรพลิกศพทั้งจากแพทย์และตำรวจ
ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
ประกอบกับพยานในเบื้องต้นหรือที่เรียกว่าพยานต้นน้ำ
ไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นผู้พาน้องชมพู่ไป
จะมีเพียงพยานปลายน้ำ
อาจารย์เขาแยกแยะออกมาเป็นพยานต้นน้ำพยานปลายน้ำ
โดยอธิบายง่ายบอกพยานปลายน้ำคือใครรู้ไหมคุณ
ก็คือทุกคนที่ช่วยกันในการตามหาน้องชมพู่จนพบศพ
นี่คือพยานปลายน้ำ ที่ตามหาและพบศพ
แต่พยานต้นน้ำคือคนที่จะเห็นว่าใครพาน้องชมพู่ไป
หรือน้องชมพู่หายตัวออกจากบ้านไปยังไง
หรือน้องชมพู่เดินไปเองหรือเปล่า

กลายเป็นพยานต้นน้ำไม่มี
ในสำนวนน่าจะมีแต่พยานปลายน้ำ
ทั้งหมดจึงถือว่ามันยังไม่เป็นสำนวนคดีอาญา
ที่มีมาทั้งหมดมีแค่ผลชนะสูตรและพยานปลายน้ำ
มันเลยเรียกแค่ว่าเป็นเพียงสำนวนชนะสูตรพลิกศพ

อาจารย์ปรเมฆเขาอธิบายไว้แบบนี้นะครับ
และเมื่อผลการเสียชีวิตปรากฏเป็นเช่นนั้น
มันก็จะไม่ใช่ความผิดทางอาญาโดยตรง
เพราะว่าผลชนะสูตรบอกว่าไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้ถูกต้องไหมฮะ
ก็อาจจะต้องมีการยุติการสอบสวนเบื้องต้น
ถามว่ามันยุติเลยตรงนี้เลยไหม ตัดขาดเรื่องคดีเลยไหม

อาจจะต้องมีการส่งสำนวนเบื้องต้นให้กับพนักงานอายการในพื้นที่
เพื่อตรวจสอบว่าการตายไม่ใช่ความผิดทางอาญา
แล้วหลังจากนั้นส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้เห็นชอบสำนวนชนะสูตรพลิกศพ

แต่ถ้าหากมีพยานหลักฐานยืนยันว่ามีผู้พาน้องชมพู่ขึ้นไป
จะเริ่มต้นสอบสวนคดีทางอาญาอีกครั้งหนึ่ง

มันก็เลยเป็นกระแสข่าวออกมาผลชนะสูตรออกมาแบบนี้
และไม่มีพยานต้นน้ำตำรวจจะพักคดีนี้ไว้ก่อนหรือเปล่า
โดยอาจารย์ปรเมฆบอกว่าเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนยังสืบสวนต่อ
เนื่องจากข้อขัดแย้งมันยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก
เด็กเดินขึ้นไปได้อย่างไรนี่คือคำถามหนึ่ง
สภาพศพเปลือยนี่คือคำถามหนึ่ง
มีรอยขีดขวนเกิดจากอะไรนี่คือคำถามหนึ่ง
บางคนบอกเกิดจากการเดินป่ากิ่งไม้ขีดขวน
ถ้าเด็กโดนกิ่งไม้เกี่ยวกิ่งไม้ขีดขวน
ก็ต้องถอยอีนี่ก็คำถามหนึ่ง
เด็กถูกอุ้มไปหรือเปล่าก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง
และสุดท้ายพบศพและศพเน่าตรวจสาเหตุเสียชีวิตไม่ได้
ก็เป็นคำถามใหญ่ตอนนี้มันมีข้อขัดแย้งในสภาพแวดล้อมกับข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ก็ต้องให้โอกาสตำรวจทำงานตอนนี้สรุปสำนวนชนะสูตรไว้แล้ว
อาจารย์ปรเมศบอกว่า เป็นไปไม่ได้ที่ เด็กจะเดินขึ้นไปบนภูเองเรื่องนี้นะ
เรื่องของการพักคดีไว้ก่อนทางแม่ของน้องชมพู่ก็เปิดเผยประเด็น
ตำรวจจะพักคดีน้องชมพู่บอกว่าเธอเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะพักคดีนานขนาดไหน
ซึ่งเธอกลัวและกังวลถ้าพักนานคนร้ายจะลอยนวล
และกลัวว่าคนร้ายจะกลับมาทำร้ายครอบครัวของเธออีก
แต่ถ้าต้องพักจริงก็อยากให้มาช่วยเหลือเพราะเธอก็เป็นเพียงแค่ชาวบ้าน
ไม่ออกเหมือนกันว่าควรทำยังไงต่อแต่ตำรวจก็ยังไม่ได้มาคุยในเรื่องนี้กับเธอ
เรื่องของการพักขดงคดีเนี่ยนะฮะ ก็ต้องติดตามกันไปเรื่องการสอบสวนด้วยนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าประธานกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยนายศิระเจนจาคะก็จะลงพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
ก็จะไปพูดคุยกับชาวโบ้งชาวบ้าน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันอังคารวันอังคารหน้านะคะเดี๋ยวรายงานให้ทราบกันด้วย
อย่างที่บอกเรื่องจะพักหรือไม่พักคดี
จะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปด้วยนะฮะ